พิธาปรากฏตัวอย่างเป็นทางการแล้ว

นี่จะ นี่ ส่งข้อความไปถึง เห็นไหม

แต่ว่าส่งข้อความไปถึงคุณเสรีพิสุทธิ

แต่ว่าปรากฏตัวแล้วครับปรากฏ
อย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ
คุณพิธาที่จังหวัดระยองครับ
อย่าให้ต้องให้คุณธิบตั้งหลักก่อน
นาจยุติการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเผด็จการให้ได้ มาถึงระยองต้องนึกถึงคำของสุนทรภู่ แล้วให้สอนไว้ว่า หากอย่าถึงใจมนุษย์ มันสุดคดเคี้ยวเหนือกำหนด
กว่าเยอะเลย เอาใหม่คุณทิม ตั้งหลักก่อน

แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
ถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
คุณทิมตั้งหลักก่อนนะครับ
เรียนนอกนาน ไม่ไม่คือไปงาน
สุราก้าวหน้าด้วยไง เออ อ่าอ่า เอาเอาเอาเอาเอานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไปร่วมงานสุราก้าวหน้าพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ ตลาดดีโอโซนจังหวัดระยองพอ นึกออกแหละว่าจะต้องการสื่อถึงเรื่อง นี้ อืม
ครับโดยพูดถึงความสำคัญของสุราก้าวหน้านะครับคุณพิธาบอกยกให้จังหวัดระยองเป็นเมืองหลวงของผลไม้นะครับมี
บรั่นดีสุราก้าวหน้าไงเมื่อถึงฤดูกาลที่ผลไม้ราคาตกต่ำก็ขายพวกนี้กันแต่เวลาที่ผลไม้ราคาสูงนะ
ก้าวกายจะผลักดันให้การส่งออกผลไม้เนี่ยทำได้มาก
ขณะเดียวกันได้พูดถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะมีขึ้น
กรกฎาคมแบบนี้บอกว่าแม้ว่านายพิธาจะได้เป็นนายก

ก้าวไกลเป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่สำคัญ
แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาสัจจะกับการหาเสียงต่อนะครับพี่น้องชาวระยอง
นะครับและสิ่งสำคัญคือยุติการสืบทอดอำนาจ
รัฐบาลเผด็จการให้ได้ก่อนเลือกตั้งเคยพูดไว้

ก่อนเลือกตั้งเคยพูดอะไรไว้เคยให้สัจจะกับประชาชนยังไงไว้
ก็ต้องพยายามที่จะรักษาให้ได้
ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือไม่ได้เป็นนายกเสียงของประชาชน
ล้านเสียงที่ให้ไว้กับแปดพักนะครับ
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องรัฐบาลแปดพักให้ได้
คุณพิธาได้ยึดโยงกับแปดพรรคตลอดนะ
นายพิธายังเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยนะครับยังบริสุทธิ์ทั้งในแง่หลักการและแง่หลักฐาน
และเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะได้เดินกลับเข้าสภา

เผลอจะเดินเข้าธรรมเนียบด้วยนะ

แล้วขอให้นะครับเห็นหัวประชาชนบ้าง
แล้วย้ำว่าใครจะปล่อยมือจากเราก็ช่างแต่ขอ
แต่พวกเราประชาชนจับมือกันไว้ให้มั่นก็พอ
ส่วนพักการเมืองเขาจะถีบเราลงเรือเหรอเราไม่ลง

แล้วเราจะยังขอชวนพวกเขาเนี่ยกลับมารักษาสัจจะ

จะเดินหน้าไปสู่อนาคตของประชาชนร่วมกัน
ช่วยกันส่งเสียงว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงของประชาชน
มีความหมายกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงของสวครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะเมื่อวานที่ระยอง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชม
พัทยาพาไปดูหน่อยหาดจอมเทียมพัทยา
คือคุณพิธาก็ขึ้นขึ้นปลาใส

ถ้าเกิดว่าเรือรั่วต้องทำยังไง
จะถีบเพื่อนลงไปไหมดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยค่ะ
น้ำตาไม่ไหล มีแต่
เพราะพวกคุณไม่เคยทิ้งกันเรา
เรือมันรั่วเราจะถีบเพื่อเราลงไป
เราก็ต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไม่ใช่ นี่

แกพูดว่าไงนะ ถ้าเรือรั่ว
ใช่เราจะถีบเพื่อนเราลงไปไหม
ไม่เราจะต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไหม
ใช่นี่คนก็ตอบมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่จะไปที่ระยองนะ
คุณพิธาก็ลงพื้นที่ไปตรงที่หาดจอมเทียมพัทยา

ถึงแม้ว่าสายฝนกระหน่ำพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูสิ

แต่กองเชียร์ไม่ถอยไม่ท้อจริงค่ะ
คุณพิทาเองก็ปราศัยถ้ำกลางสายฝนนะ
ยืนยันจะไม่ทิ้งชาวชนบุรี
แล้วก็มีการพูดพูดถึงพักการเมืองไหม
เออว่าตอนนี้เรือกำลังรั่วอยู่
จะให้ใครเสียสละออกจากเรือหรือว่าอยู่ซ่อมเรือไปด้วยกัน
คุณพิธาบอกนะบอกว่าใครจะถีบผมออกจากเรือ
ผมไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าผมไม่ยอม
ถ้าเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันอุดช่วยกันซ่อม

และไม่ถีบประชาชนออกจากเรือด้วย ยี่สิบห้า ล้านเสียง
สู้ สองร้อยห้าสิบ เสียงไม่ได้ให้มันรู้ไป
นี่ใครจะปล่อยมือก้าวไกลปล่อยเข้าไปขอประชาชน
อย่าปล่อยมือก้าวไกลเท่านั้นเป็นพอ
อันนี้เป็นท่อนพีคเป็นท่อนไฮไลท์เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ช่วงที่คุณพิธาปราศัยแล้วก็มีการตัดเพาะนะ
บอกหาเสียงมาตั้งนานขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง
ที่มาขอคะแนนความไว้ใจจากประชาชนไม่มีความหมายเลยเหรอ
แล้วจะเลือกตั้งกันมาทำไมก็ชี้มาเลยสิว่าจะเอาใคร
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศโอ้ยชุ่มไปด้วยน้ำฝนเลย
เมื่อวาน ท่อนเมื่อกี้ก็ชี้มาเลยสิว่าจะเอาใคร
หมายถึงให้ใครชี้เนี่ย เออน่าคิดนะคุณผู้ชมฮะ
ทำให้นึกตามไปว่าไอ้คำว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ย
เป็นใครกันแน่เป็นประชาชนหรือว่าเป็นพรรคไหนกันแน่ค่ะ
ไปดูเมื่อกี้ on ground ดูออนไลน์หน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
โลกออนไลน์ของคุณพิธาริมเจริญรัฐครับว่าโพสต์อะไรไป
เขาโพสต์ภาพตอนขึ้นเวทีขอบคุณชาวพัทยาท่ามกลางสายฝน
ขณะเจ้าตัวนะสีหน้ายิ้มแย้มหน่อยอ่านี่ยิ้มแย้ม
เดินฝ่ามวลชนไปขึ้นเวทีครับแล้วก็มาพูดคุยกับ
ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่มาฟังปราศัยทำกลางสายฝนแล้วก็มีเพลงด้วย
เป็นเพลงประกอบชื่อว่าเพลงหมวกเมฆสีรุ้งของยิ้วแบนครับ
ข้อความว่าขอบคุณชาวพัทยายืนยันสู้ไปด้วยกันครับ
แล้วก็มีอีโมติคอนชูสองนิ้วแบบนี้
โพสต์คลิปตอนลงพื้นที่ พบชาวบ่อวินที่ชนบุรี
ก็มีการใส่เพลงเหมือนเคย
เขียนไว้ว่าขอบคุณชาวบอวินทุกคะแนนเสียงครับ
ทุกคนยังคงน่ารักเหมือนเคย
พรรคก้าวไกลก่อนเลือกตั้งอย่างไรหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้น
นี่คือความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของคุณพิธาครับ